ฟุตบอลหญิงนะครับธนิการแดงดาและนัฐกาลชินวงศ์
สองนักฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยชุดลุยศึกฟุตบอลโลกสองสมัย
ก็ออกเดินทางไปยังประเทศจีนแล้วเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมา
อยู่กับสโมสรยูนานเจียซื่อจริงนะครับด้วยสัญญา ห้า เดือน
ธนิการและนัฐการรู้สึกดีใจนะครับที่ได้รับโอกาสนี้
โดยเทคนิการถือเป็นการค้าแข้งต่างแดนครั้งที่สอง
หลังจากเคยไปเล่นกับทีมออสเตอร์ซุนที่สวีเดนเมื่อปี สองพัน
ส่วนนัฐกาลถือเป็นครั้งแรกซึ่งทั้งคู่ก็หวังทำให้ดีที่สุด
เพื่อเป็นใบเบิกทางให้นักเตะไทยได้เล่นในต่างแดนอีกในอนาคตนะครับ